มีคนพูดกับผมให้ได้คิดบอกว่า
ถ้ารัฐบาลพยายามจะทำลอตเตอรี่ให้ขายได้แปดสิบบาทคือตามราคาและถูกลง
ช่วยทำให้ของที่มันจำเป็นในชีวิตประจำวันให้มันถูกลงด้วยได้ไหม

ได้คิดว่าไอ้ของที่ถามสลากมันจำเป็นต่อชีวิตไหมมันก็ไม่จำเป็น

แต่ของที่กินที่ใช้ที่เข้าปากทำไมมันแพงเหลือเกิน
ผู้ใช้บริการสองแถวนะฮะที่ขอนแก่นตอนนี้ผู้ให้บริการเขาบอก
เขาเต็มที่แล้วครับนะครับจากเก้าบาทนะเนี่ยนะฮะรถแบบนี้คนขอนแก่นคุ้นเคยดี
จากเก้าบาทตลอดสายเนี่ย จะขอเพิ่มเป็นระหว่าง สิบสองถึงสิบห้า บาทแล้วนะ

หลังจากราคาน้ำมันดีเซลแพงขึ้นต่อเนื่อง
ล่าสุดราคาอยู่ที่ลิตรละ สามสิบสองบาทเก้าสิบสี่ สตางค์แล้ว

จากการสำรวจนะครับบริเวณจุดจอดรถโดยสารประจำทาง
หน้าโรงเรียนกรยานวัฒน์พบว่า
ผู้ให้บริการส่วนใหญ่ได้รับผลกระทบนะครับ
แล้วก็ต้องการปรับขึ้นราคาค่าโดยสารให้เหมาะสมกับราคาน้ำมันที่เพิ่มสูงขึ้นด้วย
นายสมบัติศรีชัยภูมิคนขับรถโดยสารประจำทางระบุว่า

จึงต้องการให้มีการเจรจากับขนส่งจังหวัดหน่อย
เพื่อขอปรับขึ้นราคาค่าโดยสารให้สอดคล้องกับราคาน้ำมันที่มันแพงขึ้นแพงขึ้นไม่หยุด
โดยขณะนี้นะครับค่าโดยสารอยู่ที่ เก้า บาทตลอดสาย
อยากจะขอปรับเป็นระหว่าง สิบสองถึงสิบห้า บาทนะฮะ
ขณะที่นายแดงแบ่งคงคนนี้ก็เป็นคนขับรถโดยสารอีกรายนะครับยอมรับ
ว่าราคาน้ำมันมันแพงแบบนี้กระทบต่อรายได้ คือตอนนี้ค่าโดยสารเนี่ยแบ่งเป็นแบบนี้นะ
นักเรียนหกบาทผู้ใหญ่และคนทั่วไปเก้าบาทตลอดสาย
ซึ่งราคานี้คนขับรถสองแถวน่ะรายได้เท่าเดิม
แต่น้ำมันมันต้องเติมแพงขึ้นไงต้นทุนมันสูงขึ้น
รัฐควรจะปรับค่าโดยสารให้ได้แล้วให้เหมาะสมกับราคาน้ำมันที่เพิ่มสูงขึ้นด้วย
เพราะค่าโดยสารไม่ได้ปรับขึ้นมาหลายปีแล้ว
ตั้งแต่ราคาน้ำมันดีเซลยังอยู่ที่ลิตรละยี่สิบเจ็ดบาทโน่น
จนวันนี้น้ำมันดีเซลราคาอยู่ลิตรละ สามสิบสาม บาทแล้ว
แต่ค่าโดยสารก็ยังคงเดิมครับ
โอ้โหเดือดร้อนกันทั่วหน้า
เดือดร้อนกันทุกหย่อมย่านะคะ